ตำรวจปปปนะครับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลาง ค่ะ นะฮะวันนี้เนี่ยไปจับกลุ่มตัว
ที่จังหวัดอุทัยธานีใช่ค่ะนี่ตอนที่ไปอ่านหมายจับ ที่บ้านนะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับนายวิรชาติรัศมีนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนตลุกดูที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ที่สำคัญก็คือนายวิรชาติเขาคือลูกเขยของ
นายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งกำลังโอ้โหทำงานใหญ่อยู่เลยการปราบรามผู้มีอิทธิพล
นะครับก็ยังมีคนอื่นที่ถูกออกหมายจับพร้อมกันด้วยนะฮะ
นายธนพัฒน์ ดุลยาธิการเป็นประหลัดเทศบาล ตลุกดูนะฮะ
แล้วก็มีนายกุณฑวัฒน์ที่เป็นช่างคุมงานมีนายมา
นพที่เป็นลูกน้องของนายก เทศมนตรีเทศบาลตะมนตลุกดูนะครับ นี่นะครับทั้งหมดเนี่ยถูกจับนะครับหลังจากที่ มีหมายจับจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ในข้อหาเกี่ยวกับการร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบ
และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นี่นะฮะตามข้อหานี่นะฮะขอดูเมื่อสักครู่นี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะฮะ
นายวิรชาตินายธนพัฒน์นายกุณทัศน์นี่นะฮะ
ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมครับตามหน้าจอนะฮะแล้วก็ข้อหามีนายมานพกับนายยิ่งยงด้วยนะครับ
เรื่องการสนับสนุนนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะครับ
พบว่ามีการร้องเรียนนะฮะจากทางผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ
ว่านายวีรชาตินะครับ ที่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู่ที่อุทัยธานี
ได้เรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาน
จำนวนสองโครงการนะฮะประกอบด้วยโครงการในตะบนตลุกดู่หนึ่งโครงการ
กับในตำบลหาดทนงอีกหนึ่งโครงการ โดยมีรายงานนะครับว่า
ทั้งสองโครงการนี้เนี่ยผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาเป็นรายเดียวกัน
เขาอ้างว่าถูกนายวิรชาติกับพวกเนี่ยเรียกรับเงินเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้ได้มาซึ่งโครงการก่อสร้างทั้งสองตำบล มูลค่าโครงการละห้าแสนบาท
เท่ากับว่าเป็นเงินหนึ่งล้านบาทแต่ผู้รับเหมาเขาขอเขาต่อรองนะฮะโดยนายวิรชาติ
ก็เลยเรียกรับที่โครงการละสามแสนบาทรวมสองโครงการเนี่ยเป็นเงินสินบนทั้งหมด
หกแสนบาทนะครับ ซึ่ง ทางตำรวจก็เลยนี่ฮะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
แล้วก็ไปควบคุมตัวนะครับ มีผู้กระทำผิดเพิ่มเติมด้วยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ
นอกจากเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลแล้วก็ นายก เทศมนตรีแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีอีกสอง คนผม งง ผมหลับอยู่พี่ ไม่เห็น
ที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับคือนายมานพกับนายยิ่งยงนะครับ
นายวิรชาติถูกควบคุมตัวที่บ้านพักนะครับในตะบนตลุกดูนะครับ
ส่วนนายธนพัฒน์กับนายกุณทัศน์ไปควบคุมตัวได้ที่ห้องทำงานในเทศบาลตะมนตลุกดูนะครับ
ขณะที่นายมานพกับนายยิ่งยงถูกจับได้ที่หน้าธนาคารทกศสาขาเมืองอุทัยธานี
พร้อมกับของกลางเงินสดหกแสนบาท
การจับกลุ่มก็อย่างที่บอกนะฮะผู้รับเหมาผู้ประกอบการรายหนึ่งนะครับ
เขายื่นประมูลโครงการก่อสร้างระบบท่อน้ำปลาปลาในพื้นที่ตำบลตลุกดู่และตำบลหาดทนง
แต่มีบุคคลปริศนาโทรศัพท์มาข่มขู่ให้ถอนตัว
อ้างว่ามีผู้ใหญ่อยากได้โครงการนี้ไปทำเสนอเงินหลายหมื่นบาท
แต่ผู้เสียหายเขาบอกเขาไม่สนใจ
เขาก็ยื่นประมูลตามขั้นตอนเนี่ยชนะการประมูลถูกต้อง
แต่ไม่จบแค่นั้นนะครับพอจะลงมือก่อสร้าง
มีกลุ่มอิทธิพลมืดมาล็อบบี้ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
แคมป์ปูนซีเมนทุกแห่งในอุทัยธานีไม่ให้ขายให้เขา
ปูนอุปกรณ์อะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะ
จนแบบขาดแคลนวัตถุดิบก่อสร้างไม่ได้ตามแผนนะฮะ
จนกระทั่งเดือนที่ผ่านมานายวิรชาติที่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตลุกดู
ก็เรียกผู้เสียหายไปพบสามรอบ อ่าแล้วก็ยื่นข้อเสนอว่า ค่ะ
ให้จ่ายเงินโครงการละห้าแสนรวมเป็นหนึ่งล้าน
เพื่ออำนวยความสะดวกในการก่อสร้าง
การก่อสร้างจะได้ดำเนินการได้ตามปกติ ก็มีการเจรจาต่อรอง
เหลือโครงการละสามแสน รวมเป็นหกแสน เหลือเป็นหกแสน ค่ะ
และนัดส่งมอบเงินในวันนี้ที่หน้าทกศอำเภอเมืองอุทัยธานี
ถึงเวลานัดหมายนายมานพกับนายยิ่งยงเป็นคนมารับเงิน
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวจับกลุ่มทันทีนะครับ
แล้วก็ขยายผลไปจับกลุ่มนายวิรชาติกับพวกอีกสองคน
แล้วก็ไปตรวจค้นบ้านพักของกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งนายวิรชาติเป็นลูกเขยของคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรี
เป็นสามีของลูกสาวคนที่สี่ของคุณชาดา
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาที่ กรุงเทพนะฮะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะคุมกลัวมา
คุมตัวมาที่กองบังคับการปปภายในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นี่นะฮะ เราก็ถามไปที่คุณชาดาไทเศษด้วยนะครับ
นี่อันนี้ตอนที่คุมตัวมาถึงนะฮะ ที่กองบังคับการปปป.
ซึ่งขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางของบิ๊กกล้อง
ค่ะ นี่นะฮะ อ่า
คือทางคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
สสอุทัยธานีบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ยอมรับว่านายวิรชาติเป็นลูกเขยจริงนะฮะแต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะแถลงพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณชาดาบอกว่ามันทำให้เห็นเลยนะ
ว่าเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลเนี่ยและกระทรวงมหาดไทยที่คุณชาดากำลังดำเนินการอยู่เนี่ย
นี่ขนาดลูกเขยของคุณชาดาเนี่ย ก็ไม่สามารถจะหลีกหนี กฎหมาย
หรือว่าไม่สามารถทำผิดได้ เรื่องนี้ใครทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่มีละเว้น
แต่ตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา เมื่อเขายังปฏิเสธข้อหาก็ต้องต่อสู้คดี ไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่เรื่องรายละเอียดต่างคุณชาดาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้สัมภาษณ์จะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาเนี่ย ทางตำรวจปปปนะฮะที่คุมตัวผู้ต้องหามาถึงกองบังคับการปปปที่กรุงเทพแล้ว
ก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับพลโนตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปนะฮะ
เปิดเผยว่าหลังจากจับกลุ่มนายวิรชาติได้ แล้วก็พวก ก็ได้คุยกับ คุณชาดาไทเศษแล้วนะฮะ
คุณชาดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพ่อตาของนายวิรชาติ
ซึ่งคุณชาดาก็ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ขออะไรด้วย แล้วก็บอกว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
พร้อมกับย้ำว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้ว ว่าถ้าใครไม่หยุดก็ต้องดูแลตัวเองกันไป ค่ะ
ซึ่งคุณชาดาก็เข้าใจส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดทุกคนยังยืนกรานปฏิเสธข้อหา
ส่วนผู้เสียหายตอนนี้ยังมีรายเดียวที่มาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่ม
หลังจากนี้จะขยายผลว่ามีผู้รับเหมาคนไหนหรือมีใครที่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่อย่างไร
แนวทางการสืบสวนเนี่ยพลตรีจรูลเกียรติบอกว่า พบว่านายวิรชาติเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการ
แล้วก็ให้ลูกน้องแบ่งหน้าที่การทำงานนะฮะโดยมีนายธนพัฒน์กับนายกุณทัศน์
ทำหน้าที่คอยเกลี้ยกล่อมผู้เสียหายนะครับส่วนนายมานพทำหน้าที่เจรจาเรื่องเงิน
นายยิ่งยงจะทำหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องของการไปรับเงินเป็นการจับกลุ่มแบบความผิดซึ่งหน้า
หลังพบว่านายยิ่งยงเดินทางมาพร้อมกับนายมานพเพื่อมารับเงินจากผู้เสียหายในวันนี้
ส่วนจะให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมดหรือไม่อยู่ในระหว่างการพิจารณา
ในส่วนของผู้เสียหายนะครับทางปปช แล้วก็ตำรวจปป
ตอนนี้ได้รับเข้าสู่โครงการคุ้มครองพยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเดี๋ยวฟังเสียงของท่านผู้การจรูญเกียรติหน่อยนะฮะ เราคงจะไม่ไปหัวกับ กับใครอะไรยังไงให้ให้งานเรามันเสีย เรามีเจตนารมณ์ที่จะ ปราบปรามการทุจริตนะครับเราก็คงเดินของเราผมว่าผมคุยกับท่านจดาคำสองคำเนี่ยนักเลงคุยกันรู้เรื่องนะ ไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับแล้วก็เข้าใจทุกวันนี้
ท่านชาดาก็มีมีมิตรไมตรีที่ดีด้วยนะครับแต่ในเรื่องของงานก็ว่างานนะครับในเรื่องส่วนตัวท่านท่านไม่เกี่ยวนะครับเรื่องนี้ท่านท่านท่านบอกแล้วบอกว่าพี่ว่าไปเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณชาดาไทเศษบอกจะ
คุณอนุทินบอกว่าคุณชาดาโทรมารายงานแล้วนะฮะและนี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่า
ไม่มีใครสามารถมีเส้นมีสายใหญ่เหนือกฎหมายได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติใครเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีคุณชาดาก็ยังได้บอกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
คือคุณอนุทินว่าได้แจ้งไปยังผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานีแล้วว่าถ้ามีหลักฐานชัดเจน
ก็ต้องสั่งให้นายกเทศมนตรีก็คือลูกเขยคุณชาดาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป
ถ้าใครทำผิดกฎหมายต้องได้รับผลกรรมที่ก่อเอาไว้ คุณอนุทินยืนยันว่าคุณชาดาไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะฮะ
ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ แล้วก็กล่าวทิ้งท้ายกับนักข่าวบอกไม่รู้ว่า
เอ๊ะท่านชาดาอาจจะสั่งจับเองก็ได้นะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวก็รอตามกันต่อกันแล้วกันนะ